ทนายเกิดผลถ้าจะแนะนำทางฝั่งของ ผู้ที่เขาเป็นเจ้าของบ้านที่เขาบอกว่าเป็นผู้เสียหายเนี่ย
คิดว่าเขาควรจะเดินไปยังไงต่อดีฮะ
เข้าใจความรู้สึกนะครับเข้าใจความรู้สึกอึดอัดใจผมเองก็เคยโดนผู้รับเหมาทิ้งงานเหมือนกัน

ผมคิดในใจว่ากูจะไปเรียน ก่อสร้างเองหรือเปล่า แสดงว่าเชิญ
คือจริงๆเนี่ย คนเหล่านี้ตั้งใจจะมาโกงหรือเปล่า ความรู้สึกเราอะเอาความรู้สึกก่อนเราคิดว่าเขาตั้งใจมาโกง
แต่ว่ากันด้วยพยานหลักฐานก่อนนะครับว่ากันด้วยพยานหลักฐาน
บังเอิญมันมีการว่าจ้างกันเกิดขึ้นมีการทำงานเกิดขึ้น
ถ้าเขารับเงินเราไปเลยตั้งแต่ก้อนแรกแล้วไม่ทำงานเลยเนี่ย
หรือรับงานปั๊บรับงานปุ๊บมาปรับหน้าดินเพียงเล็กน้อย แล้วไม่ทำงานต่อ
อันนี้น่าจะมองได้ว่าเป็นการตั้งใจช่อโกงตั้งแต่แรก
แต่พอมันมีเนื้อหาหรือเรื่องของงานเข้ามาเกี่ยวข้อง
มันก็กลายเป็นเรื่องของการทำงานไม่ตรงตามสัญญาหรือเรียกว่าผิดสัญญา
พอมันเป็นสัญญาสัญญานั่นคือสัญญาทางแพ่ง
สัญญาทางแพ่งมันเกิดเกิดจากการไม่ทำข้อตกลงภายหลังจากการตั้งใจมาทำสัญญา

ถ้าเขาตั้งใจจะมาหลอกแต่การทำสัญญาเป็นเพียงวิธีการเป็นเพียงกลอุบาย
มันขึ้นอยู่กับเรานำสืบได้ว่าวิธีการที่ เราจะฟ้องเขาเนี่ยเป็นเรื่องอะไรกันแน่
ถ้าหลักฐานมันเพียงพอว่าเขาตั้งใจมาโกงตั้งใจมาหลอก
แต่การมาตอกเสาเข็มการมาเอาคนงานมาเป็นเพียงพิธีการทำให้เราหลงเชื่อ
เหมือนกับการชักชวนการลงทุนทางธุรกิจอย่างอื่นเหมือนกัน
แชร์ลูกโซ่ก็เอาเงินปันผลมาจ่ายจริง
มีการลงทุนจริงหรือเปล่าไม่รู้แต่มีเงินมาจ่ายให้จริง
ซื้อสิ่งของมาเอาคนงานมาทิ้งคว่างแบบนี้ก็มีครับ
ผมก็เคยฟ้องติดคุกมาก็เคยมี
แต่มันต้องนำสืบให้เห็นชัดเจนว่าพฤติกรรมของเขามันเป็นเช่นนั้นจริง
ถ้านำสืบไม่ได้โอกาสที่ศาลจะยกฟ้องก็เป็นไปได้สูง

เพราะฉะนั้น ความเสี่ยงมันจึงเป็นเรื่อง
ค่าฟ้องกันส่วนใหญ่เราจะฟ้องแพ่ง
ถ้าไปฟ้องอาญาโอกาสที่ศาลจะยกฟ้องเป็นไปได้สูง

ว่าเขาตั้งใจเรามาหลอกแบบนี้จริง
คือถ้าเกิดเขามีหลักฐานว่าเอาก็นี่ไงเซ็นสัญญาไว้เอาละสร้างเสร็จไม่ทัน
แต่ก็ ก็มีค่าปงค่าปรับก็ว่ากันไป

เพราะฉะนั้นที่อย่างพี่นี้มองว่าโอ้โหอย่างนี้มันต้องติดคุกนะ
มันต้องให้เป็นแบบอย่างทางคดีอาญาเนี่ย
อาจจะไปยากถ้าสืบได้ไม่ชัด
มันก็เป็นความตั้งใจของผู้เสียหาย
แต่ว่าพยานหลักฐานมันไปถึงแค่ไหน
ถ้าพยานฐานมันไปไม่ได้ ต่อให้เขาผิดจริง

เพื่อเพื่อจะทำให้บ้านมันเสร็จหรือว่าเรียกค่าเสียหายคืนอย่างเงี้ย
ก็มันอยู่ที่เจตนาของผู้ว่าจ้างผู้เสียหาย
ในเมื่อผู้เสียหายบอกไม่ไว้ใจแล้วก็ต้องเรียกค่าเสียหาย
แทนแทนการกลับมาทำงาน

เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง